คุณผู้ชมฮะอีกคลิปก็เป็นคลิประทึกเหมือนกันนะครับ
เกิดขึ้นบนท้องถนนเพราะว่ามีแก๊งมอเตอร์ไซค์ซิ่ง
แล้วก็มีรถกระบะปิดท้าย
แต่ทีนี้รถกระบะมีกล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายไอติมของคุณลุงท่านหนึ่ง
ชนกันอย่างแรงจนคุณลุงเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะมอเตอร์ไซค์เฉียวชนและแน่นอนกระบะที่ขับมาปิดท้าย
ก็ชนซ้ำเข้าไปอีกนะครับ
เป็นคลิปสั้นไม่กี่วินาทีนะฮะ
จะเห็นแก๊งรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
และรถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ

เฉียวกับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ของคุณลุงขายไอติมที่อยู่เลนซ้ายสุดนะฮะ
ก่อนจะทำให้รถของคุณลุงขายไอติมเสียหลัก

คันที่ปิดท้ายคันที่ติดกล้องหน้ารถ

เหตุการณ์นี้ทำให้คุณลุงขายไอติมเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีการบอกพี่กัดบอกว่าเกิดบนถนนนครสวรรค์ชายภูมิ
ช่วงหน้าที่พักสงฆ์ป่าเขาลานวัวในอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
หลานชายของคุณลุงขายไอติมนำคลิปนี้มาโพสต์
บอกว่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการขับขี่ด้วยความระมัดระวังอย่าซิ่ง
แล้วก็แก๊งมอเตอร์ไซค์ดูเอาไว้นะฮะไม่งั้นจะเกิดความสูญเสียนะครับ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจจับรถแก๊งซิ่งได้หมดแล้วนะครับ